หลายคนจำเหตุการณ์รถแก๊สระเบิดที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ หนึ่งร้อย คน
บาดเจ็บจำนวนมาก หลายคนเกิดแผลทั้งกายและจิตใจ
และยังจำไม่ลืมถึงทุกวันนี้
แต่ก่อนหน้านั้นเพียงวันเดียว เกิดเหตุสลดที่ต้องสูญเสียอนาคตของชาติ
ที่สำคัญบุคคลเหล่านี้ได้ร่ำเรียนวิชาด้านสาธารณสุขมาด้วย
วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถือเป็นวันเชื่อมสัมพันธ์
ของกลุ่มนักศึกษาด้านสาธารณสุข สี่ สถาบัน
ได้แก่ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดชลบุรี
โดยมีวิทยาลัยการสาธารณสุขโรงพยาบาลราชวิถีอีกหนึ่งแห่ง รวมเป็น สี่ สถาบัน
หลังจากแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธ์เสร็จสิ้นแล้ว
หายนะได้มาเยือนแก่กลุ่มนักศึกษา
ในช่วงเที่ยงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน กลุ่มนักศึกษาราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
ได้แห่กันลงเรือนำเที่ยวชมทัศนียภาพเหนือเขื่อนอุบลรัตน์
โดยเรือแต่ละลำบรรทุกคนได้ สี่สิบ คน แต่วันนั้นบรรทุกคนถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ คน
หลังออกจากท่าเทียบเรือเขื่อนอุบลรัตน์ประมาณ สองร้อย เมตร เสาเรือเกิดหักสะบั้นลง
เรือพลิกคว่ำอย่างรวดเร็ว นักศึกษาจากสามสถาบันกว่า เจ็ดสิบ คนจมลงไปในน้ำ
อาจารย์ท่านหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าย้อนนาทีก่อนเกิดเหตุไม่กี่นาทีว่า
นักศึกษาจำนวนมากเบียดเสียดอยู่บริเวณชั้นบนของเรือ
จากนั้นไม่นานชั้นบนก็พังโครมลงมาทับชั้นล่าง
เรือจึงเสียการทรงตัวพลิกคว่ำทันทีหลายคนกระเด็นตกน้ำและจมหายไปต่อหน้าต่อตา
บางคนว่ายน้ำไม่เป็นก็จมหายไปในทันทีโดยไม่มีใครสามารถช่วยใครได้
พยานอีกหนึ่งคนที่เห็นภาพน่าตกใจบอกว่า
มีเพื่อนนักศึกษาบนฝั่งนับร้อยคน แต่ไม่มีใครช่วยได้เลย
ทำได้เพียงปล่อยให้ผู้เคราะห์ร้ายจมน้ำขาดอากาศตายไปต่อหน้าต่อตา
คนที่รอดจากนาทีเป็นนาทีตายว่ายน้ำเป็นและว่ายเข้าฝั่งมาเองทั้งสิ้น
ชั่วโมงผ่านไปเริ่มจะมีคนเข้ามาช่วย
ส่วนคนขับเรืออาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีหายไป
พลตำรวจตรีแหลมทองยานอุบล ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค หก
ได้สั่งการตั้งชุดเฉพาะกิจเพื่อระดมนักดำน้ำ
ร่วมกับชาวประมงในพื้นที่ช่วยกันงมศพผู้เคราะห์ร้าย
เวลาค่อยๆผ่านไปจนมืดค่ำ
ในวันแรกสามารถงมร่างไร้วิญญาณได้ทั้งหมด สิบสอง ศพ
วันต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ระดมสรรพกำลังมาช่วยกันงมร่างและพบอีก ยี่สิบห้า ศพ
หัวหน้าชุดปฏิบัติการใต้น้ำเปิดเผยว่า
ขณะงมหาศพใต้น้ำพบว่ามีแสงสว่างน้อยมาก
เนื่องจากใต้น้ำมีสาหร่ายหนาแน่น และคาดว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุ
นักศึกษาเหล่านี้ถูกสาหร่ายพันตัวทำให้หลงทิศที่จะขึ้นสู่ผิวน้ำ
บางคนว่ายน้ำเป็นแต่กลับถูกเพื่อนเกาะจนจมน้ำไปด้วย
หลังใช้เวลาทั้งหมด สาม วัน เจ้าหน้าที่ก็งมผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้ทั้งหมด
จากการตรวจสอบพบว่าเรือถูกดัดแปลงเป็นเรือสองชั้น
โดยใช้เหล็กแป๊บมาตั้งเป็นเสา ปูพื้นด้วยไม้ และหลังคามุงด้วยผ้าใบ
ข้างเรือออกเหล็กเป็นตะข่าย และทราบว่าเรือลำนี้เคยหักและออกเหล็กมาแล้วหลายครั้ง
และเรือลำดังกล่าวเป็นเรือเถื่อนเพราะไม่มีการจดทะเบียนกับกรมเจ้าท่า
กระทรวงสาธารณสุขทำการช่วยเหลือค่าทำศพรายละ ห้าพัน บาท จัดการส่งศพถึงภูมิลำเนา
หลังจากเหตุการณ์สูญเสียผ่านไป เจ็ด วัน วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สอง
นายท้ายเรือที่เคยหลบหนีได้เดินทางเข้ามอบตัวหลังหลบไปอยู่บ้านน้องชาย
โดยสารภาพสิ้นว่าเรือรับน้ำหนักได้ ห้าสิบ คน แต่ก็บรรทุกไป เจ็ดสิบ คน
ตอนเรือร่ม ผมตะโกนให้นักศึกษาเกาะเรือไว้ แต่บางคนเกาะไม่ทัน
ผมช่วยได้บางคนเท่านั้น การมามอบตัววันนี้เพราะรู้สึกสำนึกผิดและคิดว่า
โทษหนักอาจจะเป็นเบาก็ได้
คดีนี้ที่สุดแล้วศาลมีคำพิพากษา
จำคุกนายท้ายเรือ เจ็ด ปี หก เดือน

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

และศาลตัดสินจำคุกระหว่าง หกถึงแปด ปี

ได้มีการปรับปรุงการดูแลเรือนักท่องเที่ยว
ต้องมีการจดทะเบียนกับกรมเจ้าท่า

การสาธารณสุขชุมชนได้สำเร็จ
เพื่อเป็นประโยชน์กับอาชีพสาธารณสุขชุมชน
ในทุกปียังมีพิธีรำลึกผู้ที่จากไป